คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกค่ะว่าอีกยี่สิบวันเราจะถึงวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม
เป็นวันที่เราจะได้ไปลงคะแนนเสียงไปเลือกตั้งกันนะคะ
หลังจากที่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สัมผัสบรรยากาศนี้
ดังนั้นมีหลายเรื่องหลายสถานการณ์ที่ต้องติดตาม
หนึ่งในนั้นก็คือวันพฤหัสบดีนี้นั่นเองค่ะ
กรณีที่สารรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยในคดียุบพักไทยรักษาชาติ
ทีนี้วันนี้ค่ะขีดเส้นใต้เมืองไทยจะพูดคุยประเด็นนี้กัน
เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเหลือเวลายี่สิบวันก็ต้องเอาเรื่องการเมืองมาคุยกัน
แล้วเรื่องการเมืองที่จะเอามาขีดเส้นใต้กันก็คือสองเรื่อง ที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่
เรื่องของพรรคไทยรักษาชาติ วันที่เจ็ดมีนาคมนี้ ต้องลุ้น
เพราะว่าภักดิ์ไทยรักษาชาติจะถูกยุบหรือไม่ถูกยุบนั้น
มีผลทางการเมืองตามมาเยอะครับ
มีผลต่อจะทำให้คะแนนของอีกซีกหนึ่ง หายไปเยอะถ้าถูกยุบ
แล้วมีผลที่จะทำให้คะแนนของอีกซีกนั้น เพิ่มขึ้นถ้าไม่ถูกยุบ
แล้วจะมีผลพวงไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
แล้วถ้าการจัดตั้งรัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงจะมีผลพวงไปถึงโครงสร้างการบริหารประเทศ
แล้วจะมีผลพวงตามมาเรื่อง
เศรษฐกิจเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้
ฉะนั้นเรื่องของภักดิ์ไทยรักษาชาติ คนลุ้นกันมาก
ต้องตามดูกันล่ะวันที่เจ็ด
เรื่องของนายกรัฐมนตรี
สถานะของนายกรัฐมนตรี จะเป็นข้าราชการการเมือง หรือเป็นข้าราชการอื่นของรัฐ
ถึงแม้ว่ากรกตจะให้คำตอบมาแล้ว
บางส่วน แต่ว่า ยังมีคนข้องใจยังมีคนยื่นให้ตีความยังมีคนความเห็นออกความเห็นต่างเยอะครับ
เรื่อง สมัครเป็นแคนดิเดตนายกได้ นั่นกกตตัดสินไปแล้วตั้งแต่วันที่แปดว่าทำได้
ไม่ใช่เป็นข้าราชการการเมืองเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
แต่ว่าพอมาถึงเรื่องขึ้นเวทีดีเบต
กรกตก็ตอบว่าทำได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องความเป็นกลาง
มีคนอีกเยอะที่บอกว่า สถานะของนายกวันนี้ ถึงไม่เป็นข้าราชการการเมือง
แต่ก็มีสถานะที่ขัดต่อรัฐมนูลและขัดต่อกฎหมาย มีคำถามว่าอ้าวแล้วทำไม
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา พอมีการยุบสภา ทำไมนายกรัฐมนตรี ที่เป็นอยู่ในขณะนั้นสามารถไปหาเสียงได้
ตอบว่า เขาไปหาเสียงได้เพราะ เขาเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลรักษาการ
การเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลรักษาการมีข้อจำกัดเยอะ ในการให้คุณให้โทษการโยกย้ายข้าราชการ
แต่ข้อดีคือ ไปหาเสียงได้เต็มที่ ทำอะไรได้เต็มที่ แต่ว่ารัฐบาลนี้รัฐธรรมนูญบอกว่า
ไม่เป็นรัฐบาลรักษาการเป็นรัฐบาลตัวจริง ไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งและมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
ฉะนั้นเมื่อเป็นรัฐบาลตัวจริงก็มีอำนาจเต็มที่เหมือนเดิม แต่ข้อเสียคือ
ไปทำอะไรเหมือนกับรัฐบาลรักษาการไม่ได้
ตรงนี้ก็เป็นประเด็นปมเงื่อนกันอยู่ว่า ทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนไปขึ้นเวทีหาเสียง จะหาเสียงยังไงที่จะให้มีความเป็นกลาง
เพราะตีความว่านายกจะต้องมีความเป็นกลาง เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ต้องมีความเป็นกลาง
จะไปหาเสียงแบบไหนครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นกลาง เพราะว่าการไปหาเสียงช่วยผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐ
ก็เท่ากับบอกว่าพรรคพลังประชารัฐมีความพร้อมมีความดีมีความงาม แล้วเดี๋ยวนี้
ผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐเขาก็เอารูปนายกรัฐมนตรีประกบกันแล้วกำลังเปลี่ยนป้ายกันอยู่
ฉะนั้นอะไรล่ะครับ ที่เรียกว่ามีความเป็นกลางอันนี้ก็เรื่องสุ่มเสี่ยงเยอะ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยลองฟัง ข้อท้วงติง สิ่งที่ว่ากำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งต้องลุ้นว่ามันจะเป็นยังไง
เรื่องแรก คุณศรีสุวรรณจันยา คุณศรีสุวรรณจันยาเนี่ย ในฐานะที่เขาบอกว่า
เขาเป็น รองประธานศูนย์ปฏิบัติการเลือกตั้งคนเนี้ยคุณศรีสุวรรณจันยาเนี่ย
วันนี้เป็นข่าวแล้วหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็พาดหัวตัวใหญ่ จับตาบิ๊กตู่หาเสียง
ศรีสุวรรณจัดหนัก ตั้งทีมรอเชือด นี่เป็นหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้

คุณศรีสุวรรณจับตาเนี่ย เขาบอกยังไง
คุณศรีสุวรรณบอกอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ได้เตรียมการตั้งทีมตรวจสอบเพื่อติดตามตรวจสอบการเดินสายปราศัยของพลเอกประยุทธ์
ว่ามีการกระทำและการปลาใสส่อไปในทางผิดกฎหมายอย่างไร
หรือไม่เช่นหนึ่ง
มีการนำรถยนต์และทรัพย์สินทางราชการในการเดินทางไปตระเวนปราศัยหรือเปล่า
มีการนำฝ่าย รักษาความปลอดภัยประจำตัวนายกเดินทางไปร่วมตระเวนด้วยหรือไม่
มีการนำข้าราชการหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไปร่วมตระเวนด้วยหรือไม่
มีข้าราชการในพื้นที่เปิดปราศัย ในพื้นที่ที่เปิดปราศัยเนี่ยมาคอยต้อนรับและนำทรัพย์สินทางราชการมาคอยอำนวยความสะดวกให้หรือไม่
เห็นไหมครับสี่ห้าข้อนี้มินเมทั้งนั้น
แล้วคุณศรีสุวรรณบอกว่านอกจากนั้น ทุกคำปราศัยก็จะมีการคอยบันทึกไว้ ว่าคำพูดไหนบ้างที่จะขัดต่อมาตราเจ็ดสิบสามมาตราเจ็ดสิบ
แห่งพระราชบัญญัติว่าโดยการเลือกตั้งสสพศ สองพันห้าร้อย
แล้วตรงไหนบ้างที่จะขัดต่อข้อสิบเจ็ดข้อสิบแปดแห่งระเบียบกกตว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสสพศสองพัน
หรือไม่ด้วยเห็นไหมครับ แต่ละจุดเนี่ยเป็นกับดักที่ มีปัญหาทั้งนั้น

อาจารย์สดศรีสัตยธรรม

หาเสียงมีแต่เสี่ยง

อาจารย์สดศรีว่ายังไงล่ะครับ
คุณสดศรีบอกว่าขณะนี้พลเอกประยุทธ์อยู่ในฐานะแคนดิเดตนายกของพรรค
รวมทั้งท่านยังคงดำแหน่งดำรงตำแหน่งนายกและหัวหน้าคอสช.
เท่ากับว่าสวมหมวกสามใบ
ผลเอกประยุทธ์ต้องระมัดระวัง
ทั้งนี้ส่วนตัวมองว่าไม่จำเป็นต้องไปลงพื้นที่หาเสียงก็ได้
เพราะชื่อเสียงของพลเอกประยุทธ์
ก็โด่งดังเป็นที่รู้จักกันแล้ว
เรียกว่าได้เปรียบทุกประตู
การลงพื้นที่หรือไม่ไปขึ้นปลาใสในฐานะนักการเมืองของพรรค
มองว่าน่าจะเป็นผลลัพธ์แก่พักพลังประชารัฐมากกว่า
แล้วอาจารย์สดศรีก็ทิ้งท้ายว่า
สิ่งที่ดีที่สุดและทำให้พลเอกประยุทธ์ปลอดภัย
จากการถูกตีความของสถานะก็คือ

ไม่จำเป็นต้องไปดีเบต
ไม่จำเป็นต้องไปลงพื้นที่ไปหาเสียง

เพราะพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ใช่สมาชิกพัก
ออกไปก็สุ่มเสี่ยงที่จะถูกตีความว่ากระทำผิดพรบว่าโดยพรรคการเมือง
หรือพรบว่าด้วยการเลือกตั้ง
เห็นไหมครับ ว่ากฎเกณฑ์กติกาตามรัฐมนูลใหม่ที่บทบัญญัติกันไว้เนี่ย
มันเขียนขึ้นมาเพื่อ ป้องกันอะไรอะไรไว้เยอะ
เพื่อให้เกิดการปฏิรูปการเมืองที่เขาอ้างกัน
แต่ไปไปมาคนเขาก็นินทาว่า หลุมที่ขุดไว้ดักรอให้ฝ่ายหนึ่งตกลงไปเนี่ย
ไปไปมามา ฝ่ายเดียวกันจะไปตกหลุมซะเอง
แล้วถ้ามันนำไปสู่ความ วุ่นวายตีความกันทางกฎหมายแล้วมาออกมาอีกแบบหนึ่ง
เขาก็เป็นห่วงกันว่ามันจะนำไปสู่การเลือกตั้งที่เป็นโมคะในอนาคตไหม
ท่านต้องจับตาดูเรื่องนี้ครับเรื่องสถานะและบทบาทของพลเอกประยุทธ์นี่แหละ
เพราะว่าหลายฝ่ายเขาจ้องมองเรื่องนี้อยู่ครับคุณทัศนัยครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะฮะผมก็เชื่อว่าอย่างที่คุณสุภาพบอกแหละว่าทุกคนกำลังจับจ้องอยู่
ว่าพลเอกประยุทธ์นั้นจะขึ้นเวทีปราศัยหรือเปล่าแล้วจะมีการไปทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์หรือเปล่านะ
ติดตามกันต่อแล้วกัน ค่ะ รวมถึงเรื่องของพรรคไทยรักษาชาติคือไม่ใช่แค่พรรคนี้พรรคเดียวที่มอง
คือหลังจากนี้วันที่เจ็ดเนี่ยเราจะได้เห็นความเคลื่อนไหว เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นยัง ไงรอจับตาดูนะคะ ครับ อืม